ส่วนคนนี้บอกว่าห่วงแม่มากตะโกนเสียงดังลั่นบ้านเลยแม่
เอาคุณจริงเขาเห็นแม่นอนฟุบอยู่กับพื้น
คิดว่าแม่เป็นลมล้มพับหรือล้มหัวฟาดพื้นหรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านี้พาแม่ไปทานข้าวบุฟเฟ่มา
แล้วระหว่างทางแม่บ่นว่าจุกแน่นหายใจไม่ออก
ไปหนึ่งชั่วโมงกลับมาถึงบ้านนี่คือสภาพแม่
เห็นจากบันไดรีบวิ่งมาตัวเองก็ล้มก้นกระแทกพื้นนะคะ
ตะโกนลั่นเป็นคุณคุณคิดว่าแม่เป็นอะไร

ก่อนหน้านี้บ่นว่าจุกหายใจไม่ออก
ล้มลงมานอนอย่างนี้เลยนิ่งเลยเหรอ
เฉลยไหมแม่ให้ข้าวหมา
แม่ให้ข้าวหมาค่ะคุณ แม่ก็นอนนิ่งกันนะ
แม่ก็นอนนิ่งแบบนี้เพราะหมาไม่ยอมกินข้าว เออ

ใช่เนี่ยคุณผู้ชมคือลูกสาวเนี่ย
นำเรื่องราวไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก

พาแม่ไปกินข้าวที่บุฟเฟ่ที่โรงแรม
แล้วแม่ก็บ่นตอนกลับบอกว่าจุกลุก
ลูกเนี่ยจะพาไปเดินงานกาชาติต่อช่วงนี้มีงานกาชาติใช่ไหม ใช่ครับ
แต่ต้องเปลี่ยนใจเพราะว่าแม่บ่นปวดท้องอยากกลับบ้าน
พอถึงบ้านต่างคนต่างแยกย้ายกระทั่งเวลาผ่านไปสักประมาณหนึ่งชั่วโมง
ลูกสาวก็เดินลงบันไดมาเห็นแวบแรกเห็นคุณแม่นอนฟุบที่พื้น
จังหวะนั้นลูกสาวคิดไปไกลมากทำอะไรไม่ถูกคือใจเนี่ยหล่นไปอยู่ตาตุ่มอะคุณ
ทำอะไรไม่ถูกรีบลงบันไดจนพลาดตกบันไดก้นกระแทกกับพื้นจนจุก
ฟื้นเอาตัวเองพยุงตัวเองขึ้นมาแล้วรีบวิ่งไปดูแม่ที่นอนฟุบอยู่กับพื้น
ตะโกนเรียกแม่แม่เสียงดังสนั่นลั่นบ้าน
หันมามองแล้วถามกลับว่าทำอะไรเสียงดัง
แม่ แม่เล่นนอนฟุบอยู่แบบนั้นใครจะไม่ตกใจอะ
แม่หันมาถามเสียงเบาทำอะไรเสียงดัง

เธอตกใจมากเธอเล่าต่อบอกว่าแม่เป็นอะไรอย่างที่คุณอรัชพรถาม
แม่เป็นอะไรทำไมต้องมานอนแบบนี้
แม่ตอบกลับมาเสียงเบาสุภาพนุ่มนวลป้อนข้าวหมา
บ่ายสามแล้วมันยังไม่กินอะไรเลย

แม่เพิ่งไปกินมาอิ่ม เห็นหมาไม่กินข้าว ใช่
ก็เลยคือผู้ใหญ่เขาจะรักรักสัตว์เลี้ยงที่เขาเลี้ยงมาก
แม่บอกว่าแค่ป้อนข้าวหมา ไม่ได้เป็นอะไร อืม คุณ
แต่ดิฉันกับแม่กลับไปบ้านเวลาเล่นกับหมาเล่นกับพี่สร้อยอะ ก็ท่านี้แหละ อ่า
เออเอาจริงชาวเน็ต ชาวเน็ตบอกว่าคุณแม่น่ารักดีแล้วอย่างที่คุณอรัชพรบอกไป บอกว่าก็เคยไปนอนให้ข้าวหมาท่าเดียวกับแม่ของคุณเลย จริง คือเราอยากมองเห็นในระดับเดียวกัน
ย้อนไปเราก็เป็นเนอะ ผมนอนท่านี้นอนเกาพุงหมา ก็นอนกับมันอย่างนี้แหละ เออเออ ครับเออ เออ เป็น ใช่ เป็นบางทีก็คือนอนข้าง กันจะได้มองหน้า ค่ะ สรุป คุณแม่ไม่ได้เป็นอะไรลูกสาวก็เลยตอบคำถามเราผ่านทางไลน์บอกว่าเนี่ยแหละค่ะห่วงแม่ที่สุด